สองเมื่อคู่นี้น้ำกระจายเลย โอ้โหต่อยเหมือนง่ายครับ

มาลิงลมสวนด้วยศอกขวา โอ้โหแทงเข้า

เลยครับแม่หมัดขวาดอกนี้ โอ้ไหวไม่ไหว
ครับ ไม่น่าจะลุกแล้วล่ะครับแบบนี้ ยุติการชกเลยครับ โอ้โหเป็นทางด้านลิงลม อืม
ครับในไฟล์แตกหักครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อก
มังกรเหล็กสออุดดี้ยิมไปได้ครับ โอ้
วันนี้ มือตกมือหลวมครับทางด้านมังกร

เร่งมาได้ดีเลยครับมังกร

ศอก ดูครับวงใน

เติมซ้ายครับโอ้หน้าสะบัดเลยครับ และ

ดึง

โดนคางเลยครับ